เราตามเรื่องนี้กันเลยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยมาเมื่อวานนี้โดยกรมราชธรรมนะครับ
เมื่อวานนี้กรมราชธรรมได้ประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดชาย
ที่ชื่อว่าธีรศักดิ์หลงจิ
เป็นผู้ต้องขังในคดีฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณโหดร้ายเพื่อชิงทรัพย์
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดตรังนะครับ
คนนี้ฮะนักโทษที่ถูกประหารชีวิต
นายธีรศักดิ์ ได้ทำร้ายร่างกายเหยื่อโดยใช้มีดแทงยี่สิบสี่แผล
เพื่อเอาทรัพย์สินซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินประมาณสองพันบาท

โทษประหารชีวิตตามกฎหมายอาญาของไทย
กำหนดให้ดำเนินการด้วยวิธีการฉีดยาหรือสารพิษให้ตายนะครับ
ซึ่งนักโทษเด็ดขาดชายธิรศักดิ์หลงจินับเป็นผู้ต้องขังรายที่เจ็ด
นับตั้งแต่มีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา
ฉบับที่สิบหกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ซึ่งเปลี่ยนวิธีการบังคับโทษประหารจากการยิงเป็นการฉีดสารพิษ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐสเวตนันอธิบดีกรมราชธรรมระบุว่า
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปัจจุบัน
มีการบังคับโทษประหารชีวิตมาแล้ว สามร้อยยี่สิบห้า รายในไทยนะครับ
โดยแยกเป็นการใช้อาวุธปืนยิงสามร้อยสิบเก้าราย
ซึ่งยิงรายสุดท้ายเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ส่วนการฉีดยาสารพิษมีหกรายนะครับ
โดยฉีดสารพิษครั้งแรกเมื่อ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ก็คือ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อย
แล้วก็ล่าสุดรายที่เจ็ดเมื่อวานนี้
โดยการประหารชีวิตถือเป็นบทลงโทษทางอาญาที่หนักที่สุด
ตามกฎหมายไทยซึ่งมีโทษอยู่ห้าอย่าง
ก็คือปรับ ริบทรัพย์สินกักขังจำคุกและประหารชีวิต
แม้หลายประเทศได้ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้วก็ตาม
แต่ก็มีอีกหลายประเทศที่ยังคงมีโทษประหารชีวิตอยู่
เช่นเดียวกับประเทศไทยอย่างเช่นสหรัฐกับจีนก็มี
อธิบดีกรมรัชธรรมบอกว่าเป็นการเน้นการปกป้องสังคมและ
พลเมืองส่วนใหญ่ให้พ้นจากการตกเป็นเหยื่ออาจยากรรม
มากกว่าเน้นสิทธิเสรีภาพของบุคคลที่ทำผิดกฎหมาย
ซึ่งกรมราชธรรมหวังว่าการประหารชีวิตในครั้งนี้
หรือกระทำผิดกฎหมายให้ยังคิดถึงบทลงโทษนี้
คุณผู้ชมคะแหล่งข่าวเปิดเผยถึงนาทีประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดชาย

แหล่งข่าวบอกว่าก่อนทำการฉีดยาเข้าเส้นเลือด

เจ้าหน้าที่ราชธรรมที่รับหน้าที่เพชรฆาต
ก็ได้ทำการไหว้อโหสิกรรมผู้ตายตามประเพณีนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายธีรศักดิ์
ได้ขอโทรศัพท์สั่งเสียกับทางครอบครัว
แล้วก็ได้คุยทางโทรศัพท์กับภรรยา

เอ่ยปากสารภาพกับภรรยาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือค่ะ
เขาพูดว่าเขาได้ทำผิดพลาดไปแล้ว

ขอให้ภรรยารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี
ตัวเองคงไม่ได้ดูแลครอบครัวอีกต่อไป
เพราะว่าได้กระทำความผิดกับชีวิตผู้อื่น

ก็ได้สวดมนต์เป็นบทสวดของศาสนาอิสลาม
สวดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือตลอดเวลา
ที่อยู่บนที่ประหารค่ะ
แหล่งข่าวบอกอีกว่าจากนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เพชรฆาตก็ฉีดยา
ฉีดยาเข้าที่บริเวณเส้นเลือดแขนข้างซ้าย
เหมือนจุดกับที่ให้น้ำเกลือค่ะ
แต่ว่าควานหาเส้นเลือดค่อนข้างยาก
เพราะว่านักโทษเด็ดขาดชายธีรศักดิ์
เส้นเลือดเปราะ มีรอยสักเต็มตัว
การเดินยาเข็มแรกเป็นยานอนหลับนะคะ
เพื่อให้นักโทษรู้สึกผ่อนคลาย
พอหลับไปได้สักประมาณสิบนาที
เพชรฆาตก็เดินยาเข็มที่สอง
และเข็มที่สามรวมสามเข็ม
หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการชนะสูตรศพ
ของคณะกรรมการและพนักงานสอบสวน

ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการประหารชีวิตค่ะ

เรื่องของการทานอาหารครั้งสุดท้ายเนี่ย

แล้วก็ต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยยังมีนักโทษเด็ดขาด
ที่มาจากเรือนจำกลางเขาบินพร้อม

อีกสิบคนนะคะที่ต้องโทษประหารชีวิต
แล้วก็รอยื่นถวายดีกาอยู่ ครับ

ด้วยการฉีดยาด้วยสารพิษนะครับ
เมื่อนักโทษเด็ดขาดมาถึงห้องประหาร
เจ้าหน้าที่จะจัดเตรียมอาหารมื้อสุดท้าย
พร้อมกับน้ำดื่มไว้ให้นะครับ
โดยนักโทษจะอยู่กับพี่เลี้ยงในห้อง
ซึ่งก็ถูกปิดล็อกประตูจากด้านนอก
ให้นักโทษรับประทานอาหารมื้อสุดท้าย

แล้วก็เขียนพินัยกรรมนะครับโทรศัพท์พูดคุยกับญาติ
ก็จะนำนักโทษไปปิดตา นอนลงบนเตียงประหาร
ใช้เข็มขัดรัดตัวนักโทษห้าจุดด้วยกัน
ก็คือที่บริเวณหน้าผากหน้าอกหน้าท้องหน้าขา
แล้วก็ข้อเท้าแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเจาะเข็มน้ำเกลือ
เข้าที่ข้อพับแขนด้านซ้าย
เพื่อปล่อยน้ำเกลือซึ่งยังไม่มีสารพิษให้เข้าสู่กระแสเลือด
ก่อนจะปิดทางเดินน้ำเกลือแล้วดำเนินการฉีดสารพิษเข้าไปในสายน้ำเกลือ
โดยสารพิษจะเริ่มจากโซเดียมเพนโททัลนะครับ
ชนิดผงละลายน้ำเข้าสู่กระแสเลือดของนักโทษ
สารตัวนี้ทำให้หลับลึกไม่รู้สึกตัว
หลังจากนั้นก็ตามด้วยสารแพคูไรเนียมโบรไมด์ ชนิดน้ำทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวและระบบหายใจหยุดทำงาน
แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ด้วยการฉีดสารโพทัสเซียมคลอรายชนิดน้ำ
ซึ่งจะทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิต
ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะฮะ
คือเมื่อวานนี้จากเอกสารของทางกรมราชธรรมเนี่ยบอกว่าขั้นตอนของเมื่อวานนี้คือช่วง

แล้วก็ประกาศว่านักโทษประหารคนนั้นเสียชีวิตแบบเรียบร้อยจริงแล้ว
ก็จะเอาศพไปบรรจุในโรงเย็น
ซึ่งเย็นลบสิบแปดองศาเซลเซียส

แล้วให้แพทย์ตรวจครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นก็จะให้ญาติ
รับไปบำเพ็ญกุศลในวันรุ่งขึ้น
เป็นการปิดฉากชีวิตตามกฎหมาย
ซึ่งวันนี้ญาติของนายธีรศักดิ์
นักโทษประหารก็รับศพของลูกไปบำเพ็ญกุศล
ตามหลักศาสนาอิสลามแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ครับ
ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง
คือแม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
อยู่บนรถที่นำร่างของลูกกลับบ้านที่จังหวัดตรัง
แล้วก็มีข้อความเป็นภาษาใต้นะคะ
แต่ความหมายก็คือหลับให้สบายนะลูก
แม่พาน้องกลับบ้านนะคะ

คือคนก็ไปให้กำลังใจแม่ค่ะ
คือตัวลูกก็รับโทษตามกฎหมายไปแล้ว
ส่วนคนอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่คนในครอบครัว

คนก็ให้กำลังใจว่าแม่ก็ต้องทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด
ก็มีรายงานในส่วนของเจ้าหน้าที่รัชธรรมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าข้อมูลต่างที่ออกมาเนี่ยนะฮะ
ทางกรมราชธรรมก็แจ้งเอาไว้เกี่ยวกับรายละเอียดต่างแล้ว

มีการเปิดเผยว่าก่อนนำตัวไปที่สาราเย็นใจ
เพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายกับญาตินะฮะ

มีเพชรฆาตทั้งสิ้นสามคนนะครับ
ในการฉีดยาสามเข็มให้กับนักโทษเด็ดขาดชายธุรศักดิ์เมื่อวานนี้

ก็มียานอนหลับยาคลายกล้ามเนื้อยาหยุดการเต้นของหัวใจ
ชฆาตแต่ละคนจะไม่รู้ว่ายาที่ตัวเองเอาไปฉีดให้เป็นอะไร
แล้วแพทย์จะวินิจฉัยว่าเสียชีวิตหรือไม่อีกครั้งหนึ่ง
มีรายงานบอกว่าแพทย์เขาจะไม่เป็นผู้ฉีดยาให้
ใช่ค่ะเพราะว่าผิดจัญญาบันแพทย์ทางกรมราชธรรมก็เลยให้
จ้าหน้าที่ราชธรรมฝึกฝนในเรื่องของการฉีดยาเพื่อทำหน้าที่เพชรฆาต แต่เขาจะไม่ให้รู้ว่าไอ้ยาเข็มต่างๆที่คุณเอาไปฉีดให้กับนักโทษประหารชีวิตเนี่ยเป็นยาอะไร
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะแต่ก็
มีการเผยแพร่ภาพจากเจ้าหน้าที่ราชธรรมนะครับใน เฟซบุ๊ก นะฮะส่วนตัวซึ่งก็มีรายงานว่าเป็น เฟซบุ๊ก ของนายอัธยุทธพวงสุวรรณ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับ
เฟซบุ๊คเขาชื่อว่ายุทธ์บางขวางนะครับ
เผยแพร่การตั้งเครื่องเส้นเพื่อทำพิธีพร้อมกับบทสวดมนต์
เป็นการเส้นบูชาท้าเวสสุวรรณนะฮะ
บทสวดมนต์ที่พิมพ์เอาไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ย เป็นการตั้งนโมสามจบนะครับค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยบทอิติปิโสที่เป็นการบูชาท้าเวสุวรรณโนนะฮะ
ก็จะมีบทสวดต่างคือเรียกว่าขลังทีเดียวนะครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย พุทธัง อเจตนานังธรรมังอเจตนานังสังคังอเจตนานัง
และข้อความสุดท้ายก็คือการระบุว่า
สิ่งที่พวกผมกระทำในวันนี้มิมีเจตนาที่จะกระทำ
เป็นการกระทำตามหน้าที่ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่พวกข้าพเจ้าด้วย สาธุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ราชธรรมคนนี้นะคะ
ได้กล่าวอโหสิกรรมให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เพิ่มเติมว่า ครับ
ผลของการกระทำกฎหมายได้ลงทันแล้วขอให้การประหารรายนี้เป็นการเตือนสติ
ผู้ที่คิดจะกระทำความผิดได้รู้จักยับยั้งใจไม่กระทำ
จะได้ไม่มีจุดจบเพราะการกระทำผิดเช่นรายนี้ สู่สุขติตามศาสนา
แล้วก็บอกด้วยว่าการประหารชีวิตในครั้งนี้ปิดลับดีมาก
นักข่าวสำนักต่างๆเพิ่งรู้หลังประหารเสร็จ
ก็รู้พร้อมกันหลังจากที่มีเอกสารจากทางรัชธรรมนะฮะ
ที่อธิบดีท่านได้เผยแพร่ออกมาให้ทราบนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมก็พูดถึงเรื่องของโทษประหารกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ
จากแสดงความคิดเห็นแล้วก็ร่วมเข้าไปโหวตกับเราด้วยนะคะ
ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่สังคมไทยมีโทษประหารชีวิตอยู่นะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุก็รับผิดตามกฎหมาย
ส่วนคดีความนี้ย้อนกลับไปหน่อยค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
คดีนี้พฤติกรรมโหดเยี่ยมขนาดไหน
ที่ผู้ก่อเหตุถูกโทษประหารชีวิตทั้งสามศาล ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกาเลยนะคะ
คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเย็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ที่จังหวัดตรังค่ะ
ตำรวจสภเมืองตรังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายถูกแทงเสียชีวิต
ที่ลานรำไทเก๊กภายในสวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทร์ เก้าสิบห้า ที่ตำบลทับเที่ยง เขตเทศบาลนครตรัง
ตำรวจก็ไปแล้วก็ไปเจอศพนะคะ เจอศพของนายดนุเดชสุขมากหรือน้องช้าง
อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองค่ะ เป็นนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษมูลนิธิ
และเป็นนักตะกร่อตัวแทนจังหวัดด้วยนะคะ น้องใส่เสื้อยืดสีชมพู กางเกงยีนสีดำ
หงายเสียชีวิตอยู่ที่โคนต้นไม้แล้วก็รอยเลือดเนี่ยเป็นทางยาวเลย
ตำรวจบอกว่าที่เห็นรอยเลือดแบบนี้คาดว่าน้องช้างเนี่ยตะเกียกตะกาย
หลังจากถูกแทง เพราะว่ามีแผลถูกแทงด้วยมีดตามร่างกายหลายจุดเลยนะคะที่หน้าก็
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานส่งศพไปผ่าชนสูตรที่โรงพยาบาลตรัง
การชนสูตรพลิกศพของคุณหมอนะคะ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระบุว่า
คือมีพลเมืองดีไปเจอศพของน้องช้างอะค่ะศีรษะของน้องเนี่ยวางอยู่บนรากไม้
ในสวนสาธารณะเขาแปะช้อย สภาพศพมีแผลลักษณะขอบเรียบ
ยาวประมาณสามเซนติเมตรลึกประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรแล้วก็มีลึกกว่านี้ด้วยนะคะ
หลายจุดเลยที่หน้าอกด้านซ้ายที่หลังทั้งซ้ายขวา หายปลาร้าศีรษะคอแขนซ้าย
รวมแล้ว ยี่สิบสี่ แผลค่ะ แล้วมีแผลถูกฟันบริเวณจมูก กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว ห้า เซนติเมตร
ดั้งจมูกขาดเลยนะคะ สาเหตุการตายก็คือถูกของมีคมแทง ครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะถูกอวัยวะสำคัญภายในก็เลยทำให้เสียชีวิต
ตำรวจสพเมืองตรังสอบสวนก็พบว่าวันที่เกิดเหตุเป็นวันหยุดเรียนนะคะ
แล้วก็ไปเที่ยวกันที่สวนสาธารณะแห่งเนี้ยแต่ระหว่างทาง ไปเจอกับนายธีรศักดิ์หลงจิหรือมิก
หนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ขี่ตามมาประกบของรถจักรยานยนต์ของน้องช้างกับแฟนสาว
คือน้องช้างกับแฟนเนี่ยต้องทิ้งรถเอาไว้เลยแล้ววิ่งหนีเข้าไป
ในสวนสาธารณะกลุ่มคนร้ายวิ่งตามเข้าไปแล้วใช้มีดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งมือ
แฟนสาวของน้องช้างพยายามที่จะห้ามพยายามที่จะขอร้องแล้วในมิกกับเพื่อนอีกคนนึงไม่ฟัง
ใช้มีดกระหน่ำแทงจนน้องช้างล้มลงแล้วก็เอากระเป๋าสตางค์ไปมีเงินสดอยู่ประมาณ สองพัน บาท
เอาโทรศัพท์ไปด้วยโทรศัพท์มือถือแล้วก็หลบหนีไป
ชุดสืบสวนสพเมืองตรังสอบปากคำแฟนสาวของน้องช้าง
แล้วก็คุยกับพยานไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่แถวนั้นนะคะคือคุยหมดเลย
สุดท้ายรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วก็จับตัวคนก่อเหตุได้
ก็คือนายธีรศักดิ์หรือในมิกนี่แหละค่ะ
ไปจับได้ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคแล้วก็เจออาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุด้วย
ก็เนี่ยคนนี้นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ประวัติอาทยากรรมของในมิกนี่เยอะเลยนะคะ
มีทั้งข้อหายาเสพติดครอบครองกัญชาอาวุธปืน
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุร่วมกันฆ่าผู้อื่นมาแล้วด้วย
แต่ก็ปฏิเสธนะคะแต่ตำรวจบอกว่าพยานมัดตัวแน่นหนา
แล้วก็มีดที่ก่อเหตุเนี่ยก็เจอด้วยเป็นของกลางที่ก่อเหตุ
สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต
สารอุทธรสารดีกาพิพากษายืนก็คือให้ประหารชีวิต
ส่วนอีกคนนึงที่ร่วมก่อเหตุด้วย
คือไม่สามารถติดต่อจับกลุ่มได้
พยานแวดล้อมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร
ซึ่งตอนนี้ทางคุณแม่ของน้องช้างที่เสียชีวิตไปแล้ว
คุณแม่บอกเลยว่าอยากจะให้นำตัวคนก่อเหตุอีกคนเนี่ย
มาลงโทษตามกฎหมายด้วยนะคะ อีกคนนึงนี่

ส่วนผู้ตายอายุสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับ
ทางด้านของตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจโทประเสริฐสงแสง
รองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองตรังซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับ
วันนี้พาทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดตรัง
ไปดูพื้นที่จุดเกิดเหตุนี่ฮะ
นี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนทำสำนวนคดีอย่างตรงไปตรงมา
มีประจักษ์พยานชัดเจนที่สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้
โดยเฉพาะคำให้การของแฟนสาวผู้ตายแล้วก็นักเรียนที่อยู่ระแวกจุดเกิดเหตุ
ที่ยืนยันตรงกันว่านายมิกคือผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุจริง
หมายถึงว่าการรวบรวมพยานหลักฐานในตอนนั้นใช่ไหมครับ
แล้วจากนั้นก็ให้ดูใน แล้วก็ดู ข้อมูลในทะเบียนราษฎร์นะครับ

ส่วนประเด็นที่ครอบครัวของผู้ตายขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ร่วม
ก่อเหตุอีกคนนึงให้ได้เพราะว่าผ่านมาหกปีแล้วเนี่ยนะ

พันตำรวจโทจรูลสังขาราซึ่งเป็นสารวัตรสอบสวนที่ร่วมทำคดีนะครับ
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจในการติดตามจับกลุ่มตัวนะครับ
วันเกิดเหตุมีเพียงประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์
แต่ไม่มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในสวนสาธารณะ
ที่จะสามารถชี้ตัวบุคคลที่ร่วมก่อเหตุได้
ซึ่งเขาก็ให้การยืนยันของไอ้เนี่ยผู้ต้องหาที่ถูกประหารชีวิตคนนี้ยืนยัน แต่อีกคนเนี่ยเขายืนยันว่าเขาจำไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นเป็นแค่ขับรถมา ขับรถพาผู้ต้องหานี้มาก่อเหตุหลังเกิดเหตุก็ ไอ้คนขับรถนี่ได้หลบหนีไปก่อน ส่วนไอ้ผู้ต้องหาเนี้ยเมื่อเมื่อผู้ตายเนี่ยวิ่งหลบหนีไปไอ้คนนี้ก็ขับรถตามแล้วไปก่อเหตุไปทำร้ายจนตาย
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเราก็เอาไม้เรียกพยานมาสอบ
เขาก็ ไม่ให้การถึงผู้ต้องหาคนที่ขับรถมาเนื่องจากเขาว่าเขาจำไม่ได้
จากสืบสวนตำรวจเราก็ ตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุมันก็เป็น ในสวนสาธารณะ
พยานอื่นก็ไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรเราก็ไม่มี
จึงไม่สามารถยืนยันผู้ที่ก่อร่วมก่อเหตุได้ครับ
สรุปตอนนี้ผู้ต้องหาอีกคนยังยังยังไม่ทราบ
เราก็ยังไม่มีข้อมูลไม่มีพยานหลักฐานที่จะไปเอาผิดกับ
ว่าเป็นผู้หาอีกคนนึงคือเป็นใครนะครับ
เพราะว่าบอกอย่างที่บอกคือเราไม่มีหลักฐานอื่นที่จะไปยืนยันได้เลยครับ
ในส่วนของญาติของผู้ตายนะฮะน้องที่เสียชีวิตเพิ่งสิบเจ็ดอะ
เมื่อห้าปีที่แล้วนะเป็นนักเรียนชั้นมห้านะครับ
หลังจากทราบว่ากรมราชธรรมได้ทำการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดชายธีรศักดิ์หลงจิ
ก็สร้างความพึงพอใจให้กับทางคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็คือนายสุนทรสุขมากกับนางยุคลสุขมาก
เป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านห้วยเหรียงตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
กับแม่ของน้องช้างบอกว่าหลังจากสูญเสียลูกชายไปเมื่อหกปีก่อน
ไม่มีวันไหนที่ครอบครัวจะมีความสุข เพราะยังรู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ถืออยู่นี่คือชุดนักเรียนของลูกชายนะ แล้วก็เนี่ยถ้วยรางวัลต่างเพราะว่าเขาเป็นนักตะก้อนะครับ
ก็เก็บรักษาชุดนักเรียนเอาไว้สิ่งของทุกอย่างของลูกชายเก็บไว้อย่างดี
ถ้วยรางวัลที่ลูกชายได้จากการแข่งขันกีฬาเซปักตระก้อเป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งขันในรายการต่าง
อนาคตยังอีกไกลนะครับ ซึ่งหลังจากคนร้ายได้รับโทษประหารชีวิตแล้วก็รู้สึกพอใจ
ที่สารให้ความยุติธรรมกับครอบครัว ก็ขออโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
เพราะถือว่าได้รับผลกรรมที่ได้กระทำไว้แล้ว

ตัดสินประหารชีวิตแล้วเนี่ยเอาสิไหมครับ เอา
ได้ได้มาก้าวควันหรือว่ามามีอะไรมาดึกใจมั้งไหม ค่ะก้าวควันค่ะมาก้าวควันมากราบแม่มากราบล่า ก็ ธรรมดาของของความผูกพันนะระหว่างแม่ลูก แต่ก็ไม่บ่อย ก้าวควันไม่บ่อย ยังเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิม ไม่เคยมีความทุกข์ตลอดอกปี เป็นความสูญเสีย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวเราก็ได้ไปคุยกับ

ชื่อว่านายเกียรติยศคูหามุก

แต่ว่าทำกิจกรรมด้วยกันหลายครั้ง
หลังจากช้างถูกแทงเสียชีวิตเนี่ย

มันไม่เหมือนเดิมอะคุณภาคภูมิ ครับ

คือไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อน
มันรุนแรงเกินกว่าที่เพื่อนนักเรียนด้วยกันจะรับไหวอะค่ะ
พอรู้ว่าคนร้ายถูกสารตัดสินประหารชีวิต
เพื่อนก็มองว่าสมควรแล้วกับสิ่งที่คนร้ายได้ทำลงไป
ในระหว่างที่เรียนก็ผมอยู่ห้องมห้าทับหนึ่งครับ
เขาจะอยู่มห้าทับสองจะอยู่คนละห้องกัน
เดี๋ยวเราก็จะอยู่ใกล้กันนะครับก็อยู่ห้องติดกันนะครับ
แล้วก็ในระหว่างช่วงพักกลางวันนะครับ
ในระหว่างช่วงพักกลางวัน ก็เวลารับประทานอาหารเสร็จ
เขาก็จะมานั่งเล่นกีต้ากับผมกับเพื่อนๆที่เราเล่นดนตรีร้องเพลงกันคือยามว่างครับ
ยามพักพักเที่ยง ครับ
เขาก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีครับเข้ากับทุกคนได้ง่ายครับก็
เพื่อนจะเป็นที่รักของเพื่อนทุกคนครับ
ในห้องผมถึงแม้จะไม่ได้เป็นเพื่อนที่เรียนมาห้องเดียวกัน
แต่เขาก็จะเป็นที่รักของเพื่อนทุกคนครับ
ก็คือเป็นคนที่แบบเรียนก็เก่งด้วยนะครับ
ก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนเป็นตัวแทนของเรียนเพื่อไปแข่งกีฬาต่างนะครับ
รู้สึกว่ามันสมควรที่จะประหารชีวิตนะครับ
เพราะว่าการฆ่าผู้อื่นนะครับแบบนี้
มันมันเหมือนว่าเขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะฆ่า
หรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ากันจริง
แต่ว่าถ้าทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ผมว่ามันสมควรที่จะประหารชีวิตครับ
คุณผู้ชมคะเราก็ส่งทีมข่าวไปดูเนี่ยค่ะ
ที่งานศพของนักโทษเด็ดขาดชาย
ธีรศักดิ์หลงจิหรือมิกที่ถูกประหารชีวิตไปเมื่อวานนี้

เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาของศาสนาอิสลามแล้วนะคะ
ที่บ้านทุ่งหวังตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
ก็เตรียมสถานที่นะคะก็รอรับศพของในมิก

ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ
พี่สาวของในมิกกับน้องสาวของในมิกเนี่ย

นางสาวจุธามาศหลงจิคนนี้เป็นพี่สาว
นางสาวคณิตาหลงจิคนนี้เป็นน้องสาว
ก็เล่าให้ฟังว่าในมิกเนี่ยมีภรรยาสองคน
คนแรกก็มีลูกด้วยกันสามคน
คนที่สองมีลูกด้วยกันคนนึง
ตลอดเวลาที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ

มิกก็เขียนจดหมายมาหาบ่อย
หลังถูกประหารชีวิตครอบครัวตกใจมาก

ไม่คิดว่าในมิกจะต้องโทษถึงขั้นประหารชีวิตเร็วขนาดนี้
เพราะกรมราชธรรมไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
มิกเพิ่งถูกย้ายจากเรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรี
ไปที่เรือนจำบางขวางได้ไม่นาน
ภรรยาคนสุดท้ายมีผู้หญิงด้วยกันหนึ่งคน

หารเขาที่จริงเขาสมควรจะบอกเพราะว่าการประหาร

ว่าจะเป็นคนแรก เพราะว่า หมายถึงว่าเขาหยุดประหารไปแล้วค่ะ
ประมาณเก้าปีแล้วก็เริ่มมาประหาร

ช่วงนี้ค่ะก็เริ่มใหม่เหมือนเริ่มใหม่ เนี่ยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นภาพจดหมายที่ทางครอบครัวบอกว่า
ตอนที่ในมิกอยู่ในเรือนจำช่วงห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็

เราก็ถามว่าเขียนจดหมายรายละเอียดเป็นอะไรยังไงบ้าง
ทางครอบครัวทางพี่สาวกับน้องสาวก็เล่าให้ฟังว่า
เขียนมาบอกว่าสบายดีไม่มีปัญหาอะไร
เขียนตอบกลับไปตอบกลับมากันแบบนี้ตลอดเวลา
เหมือนแบบก็คุยกันนะคะส่งเงินให้ใช้

ก็ฝากฝังเรื่องของภรรยากับลูก

ส่วนศพของในมิกก็จะไปถึงบ้านเกิดคืนนี้นะคะ
แล้วก็จะประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม

เมื่อสักครู่นี้ก็มีภาพให้ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
เขาก็มีวิธีรอรับศพกัน

อันนี้คือมุมของผู้ที่ถูกประหารชีวิต
ญาติญาติของผู้ที่เขาต้องเสียชีวิตจากการที่ถูก

เรื่องการ รักษาสิทธิมนุษยชนของผู้คนทั่วโลก
ในไทยเขาก็มีสาขามีสำนักงานของเขาอยู่
พอรู้ข่าวว่าเมื่อวานนี้มีการลงโทษประหารชีวิต
นักโทษในไทยเนี่ยวันนี้เขาไปเลย

เรื่องของการพยายามให้ประเทศไทยยกเลิกโทษประหารชีวิต
ทีนี้ในกฎของทางสหประชาชาติเนี่ย
ประเทศไหนมีโทษสูงสุดประหารชีวิตก็จริงนั่นแหละ
แต่ถ้าสิบปีแล้วไม่ได้ประหารชีวิตใครเลย
เดี๋ยวสหประชาชาติเขาจะจัดไปอยู่อีกบัญชีหนึ่ง

แล้วนี่เราเก้าปีแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราไม่ประหารชีวิตเนี่ย ใช่
เราจะถูกยกระดับทางด้านสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้นในระดับสากล
แล้วอยู่ดีทำไมถึงมาประหารเมื่อวานนี้ในปีที่เก้า
หน้ากากสีขาวไปชูป้ายข้อความที่หน้าเรือนจำกลางบางขวาง
เพื่อแถลงจุดยืนคัดค้านโทษประหารชีวิต
เนื่องจากเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
หลังจากที่เมื่อวานนี้กรมรัชธรรมประหารชีวิตนักโทษชายวัย ยี่สิบหก ปี
อย่างที่ท่านทราบรายละเอียดกันไปแล้วนะครับ
ก็เพื่อคัดค้านโทษประหารชีวิตทุกกรณีโดยไม่มีข้อยกเว้น
ไม่ว่าจะเป็นความผิดทางอาญาประเภทใด
ไม่ว่าคนทำผิดจะมีบุคลิกลักษณะใด
หรือไม่ว่าทางการจะใช้วิธีประหารชีวิตแบบไหน
เนื่องจากมองว่าโทษประหารชีวิตละเมิดสิทธิการมีชีวิตของบุคคล
ตามที่ประกาศไว้ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
ถือเป็นการลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เป็นการลงโทษที่รุนแรง ไม่ได้มีผลต่อการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอาชญากรรมที่เกิดขึ้น
คือเขามองอย่างนี้ประหารไปก็ไม่ได้ทำให้อาชญากรรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง
ยืนยันว่าที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านเนี่ยไม่ได้เข้าข้าง
หรือต้องการให้โอกาสกับคนทำผิดนะ
ยังเห็นว่าคนทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษ
แต่ต้องเป็นการลงโทษที่สะสมตามกฎหมาย
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและไม่ใช่การประหารชีวิต
ที่ถือว่าเป็นการฆ่าคนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เดี๋ยวฟังเสียง
เขาดูนะครับ แน่นอนค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราค่ะดิฉันก็ไม่อยากให้เกิดแล้วดิฉันก็เสียใจมากๆค่ะกับ กับ ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบอะค่ะแต่เราก็ยังมีจุดยืนค่ะเพราะเราไม่คิดว่าตาต่อตาฟันต่อฟันมันจะช่วย
ที่สำคัญถ้าที่ฉันเป็นครอบครัวหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง

มันควรที่จะมีวิธีการที่จัดการได้มากกว่านั้นนะคะ
ใช้กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ลงโทษรูปแบบอื่น

คือเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นการคุยกันในวงกว้างด้วยนะ

สังคมไทยจะเอายังไงหรือว่ารัฐบาลเองจะว่ายังไง
เกี่ยวกับการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดที่เกิดขึ้น
เป็นการพิจารณาไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
ที่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยและเป็นบทเรียนเตือนใจ โดยความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ ก็ยังคงต้องการให้คงบทลงโทษประหารชีวิตเอาไว้
เรื่องการลงโทษประหารชีวิตอยู่อันนี้มันเป็นกฎหมายของเราที่ยังคงมีอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่ว่าในตรงนี้ความคิดเห็นของประชาชนโดยทั่วไปเป็นอย่างไร
ซึ่งความเห็นประชาชนส่วนใหญ่ที่ตอบมาในช่วงที่เรามีการพิจารณาว่าจะเลิกไปเลยหรือไม่เลิกเนี่ย
ก็ยังมีความเห็นว่ายังเห็นควรให้มีอยู่นะครับ
ทั้งนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมนะครับ
มันมีคดีร้ายแรง หลายๆคดีที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อให้บ้านเมืองเราสงบสุขนะครับ

อันนี้ก็เป็นเรื่องความจำเป็นของของเราเองแล้วก็ความต้องการของประชาชนนะครับ
ค่ะทีนี้ก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดเป็นคำถามตามมานะคะว่า
การที่เรามีโทษประหารชีวิตแล้วก็ลงโทษด้วยการประหารชีวิตจริงเนี่ย
มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการกระทำความผิดของคนร้ายหรือเปล่า
หรือส่งผลในเชิงสถิติเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนเลยไหมว่า
สถิติการก่อเหตุอาทยากรรมมันลดน้อยลง
เมื่อเรามีโทษประหารชีวิตในลักษณะแบบนี้
ถ้าจะไปก่อเหตุแล้วจะคิดไหมว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่า

เราก็ไปคุยกับนักอาทยาวิทยานะคะ
เขาก็วิเคราะห์ว่าจากการประหารชีวิตครั้งนี้

ประชาชนมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น
ว่ามีความเฉียบคมมากขึ้น
นักอาทยาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต
อาจารย์บอกว่าเก้าปีกว่าแล้ว
ที่ประเทศไทยไม่มีโทษประหารชีวิตในเชิงปฏิบัติ

แต่เราไม่เคยประหารจริงแต่ครั้งนี้เราประหารจริงในรอบ
ปีกว่าๆ ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเห็นควรว่าประเทศไทยเรายังคงเหมาะกับการลงโทษแบบนี้ กลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาแล้วหลายประเท
เขาก็ยังมีโทษประหารชีวิตอยู่นะคะ
เนื่องจากเขาเชื่อว่าจะต้องดำเนินการแบบนี้ล่ะ
ถึงจะแก้ไขปัญหาอาทยากรรมในประเทศได้
หลังจากนี้ก็ต้องดูต่อว่ารัฐบาลจะเดินหน้ายังไงต่อไป

เชื่อว่าถ้ามีการเริ่มที่จะลงโทษด้วยการประหารชีวิตแล้ว

ก็จะต้องมีการคัดเลือกกลุ่มคนที่เกินจะเยียวยา
หรือกระทำความผิดซ้ำซ้อนทำแล้วทำอีกเนี่ย
ก็น่าจะสมควรลงโทษประหารชีวิต
แต่ถ้ามองในมุมมองของนักอาทยาวิทยาเนี่ยนะคะ
คือส่วนใหญ่ นักอาทยาวิทยามักจะไม่เห็นด้วยกับโทษประหารชีวิตนะคะ
เพราะเชื่อว่าการที่ลงโทษประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตจริงแล้วเนี่ย
มันไม่ได้ส่งผลต่อพฤติกรรมการกระทำความผิดของอาทยากร
คือไม่ได้ไปยับยั้งการตัดสินใจในการกระทำความผิดของอาชญากรได้เลย
คือมันไม่มีสถิติตัวเลขอะไรที่เห็นชัดเจนนะคุณภาคภูมิ
ว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเขาอาจจะมองว่ามันไม่ได้ส่งผลตรงนั้น
แต่อาทยากรอาจจะคิดแค่ว่าอาจจะถูกจับได้ไหมอะไรยังไง
ถ้าเกิดไม่ได้มีโทษประหารชีวิตแบบจริงอะนะคะ
ดังนั้นเนี่ย การที่จับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกระบวนการ
มีอิทธิพลต่อการลดจำนวนการเกิดอาทยากรรมมากกว่า
เพราะในวันหนึ่งถ้าเกิดข้อผิดพลาดในกระบวนการยุติธรรมแล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่า
ไม่ได้ทำผิดจริงคือถ้าฆ่าไปแล้วประหารชีวิตไปแล้วอะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำผิดจริงมันมีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่
มันสูญเสียไปแล้วมันตายไปแล้วเขาตายไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้

ถ้าเปลี่ยนจากโทษประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตไหม
คือไม่ต้องปล่อยนักโทษออกมาสู่สังคมนี้อีกเลยเนี่ย
เขามองว่ามันอาจจะเป็นการเลี่ยงการลงโทษที่รุนแรง
โทษประหารชีวิตครั้งนี้นะคะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างมาก
หลายคนก่อนหน้านี้อาจถอดใจจากหลายตัวอย่างหลายคดี
แต่จากคดีนี้กรณีนี้เหมือนกับสามารถเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมาได้
เพราะการเฉียบคมของรัฐทำให้ประชาชนศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมเพิ่มมากขึ้น
มันเป็นเคส by เคสไม่ได้ เพราะถ้าจะประหารก็คือต้องประหาร ไม่ประหารก็ไม่ประหาร
ทีนี้ก็ในอีกมุมหนึ่งเมื่อกี้ในมุมของนักอาชวิทยานะ
ในมุมของประชาชนทั่วไปอะที่ ที่เป็นกองเชียร์ทั้งหลายนะ
เขานอกจากความสะใจแล้วเนี่ย มันมีผลต่อความเชื่อมั่นด้วย
ความเชื่อมั่นก็คือว่า พอรัฐคมรัฐเด็ดขาดเนี่ยมันก็
ประชาชนก็มันกระทบต่อความรู้สึกเขา
เขาจะรู้สึกว่าเอออย่างนี้ดีอย่างนี้สิดี
พอคำว่าอย่างนี้ซีดีเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น
เพราะฉะนั้นมันในข้อเสียมันก็มีข้อดี
ทีนี้มันก็อยู่ที่ที่รัฐจะตัดสินใจเนี่ย
รัฐก็คือต้องเป็นประชาชนเนี่ยแหละ

ที่แกบอกว่า ศาลสามารถสั่งให้กลุ่มคนเหล่านี้
ไม่ต้องได้รับการลดโทษเลย
คือติดไปเลยอะ ติดไปตลอดชีวิตโดยที่ว่าไม่มีทางที่จะได้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วเนี่ย

ในกรณีที่เขาเกินเยียวยาแล้วจริงนะ
ศาลนี่ก็คือต้องไปถึงชั้นฎีกาแล้วนะ
ถึงจะตัดสินคนแบบนั้นได้นะครับ
แล้วก็ มันก็มันก็มันก็หลีกเลี่ยงได้ทุกรูปแบบ
ผมว่าก็คือว่าหนึ่งเราทำให้คนเหล่านั้นไม่ต้องออกมาคุกคีในสังคมอีกต่อไป
อาจจะโดนโจมตีก็แค่เรื่อง งบประมาณที่จะต้องใช้กับ คนเหล่านี้

ถ้าจะโดนตัดสินแบบนี้จริงนะ
คงไม่ใช่โดนกันหลายพันหลายหลายหมื่นคน
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แล้วก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิตได้นะครับ
แต่แต่ในอย่างไรก็ตามเนี่ย
ถ้าประชาชนเราส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่า
ยังต้องการความความคม
ความแบบเฉียบขาดอะไรอย่างนี้

ก็ผมก็ค่อนข้างเชื่อในวิธีการของอาจารย์นาที
ก็คือว่าแยกเขาออกจากสังคมโดยที่ไม่ต้องฆ่าเขาก็ได้

ใช่ เพราะว่าเหมือนกับนักอาชญาวิทยาส่วนใหญ่
เขาก็จะไม่เห็นด้วยกับโทษประหารชีวิต
มองว่าแยกกลุ่มที่เขาก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงแล้ว
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยไม่เข็ดหลาบสักทีแยกออกไป
แล้วก็ให้อยู่ในเรือนจำให้จำคุกตลอดชีวิต

คือแม้ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนโดยรวม
ว่าโอ้โหเนี่ยประหารชีวิตจริงนะ
ไม่ใช่แค่เป็นโทษลอยว่าโทษสูงสุดประหารชีวิต
โดนแต่ก็ไม่ถูกประหารสักทีนึงเนี่ย

กลับถูกมองว่าไอ้คนที่มันจะก่อเหตุจริงเนี่ยมันก็ไม่กลัวหรอก
เพราะเวลาที่จะก่อเหตุมันจะคิดแค่ว่าจะหนียังไง

ไม่ได้คิดว่าโอ้อย่าทำเลยเรา

อันนี้ในมุมที่นักวิชาการเขาสะท้อนมา
ใช่เพราะนักวิชาการก็เขาก็ต้องพยายามหา
เหตุผลมาสนับสนุนว่ามันมีสถิติชัดเจนไหม

หรือคนร้ายระงับยับยั้งชั่งใจในการก่อเหตุมากขึ้น

หรืออย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย

อาจารย์บอกคือถ้าจะโดนจริงก็คงมีนั่นแหละ

ใช่แบบอย่างล่าสุดที่โดนเมื่อวานนี้เนี่ย

ที่จะมาฆ่าน้องช้างแทง๒๔แผลจนตาย
ทีนี้เราก็ถามอาจารย์จอมเดชนะคะว่า
แล้วแบบนี้เนี่ยเวทีโลกเขาจะมองเรายังไง
อาจารย์ก็บอกว่าก็อาจจะถูกตั้งคำถามบ้าง

เพราะว่าฝั่งนั้นเขาต่อต้านโทษประหารแบบจริงจังมาก
แต่ถามว่ากระทบใหญ่หลวงไหม

อาจารย์มองว่าจริงมันมีเรื่องอื่นที่เป็นปัญหาระหว่างประเทศที่
มันใหญ่กว่าเช่นเรื่องของการค้ามนุษย์
อะไรแบบนี้เรื่องนี้อาจจะเป็นลักษณะของการถูกกดดันเบา
ไม่ได้แบบกระทบกับเรามากนัก